เปิดปากกับภาคภูมิ
ว่าเรานั่งขับรถตู้ว่าแฟนพี่
นะขับรถตู้ไปส่งคนเพื่อส่งคนไปทำงานในที่
ต่างๆคนต่างด้าวอะไรแบบเนี้ย

อยากให้ช่วยผมหน่อยครับเพราะผมบริสุทธิ์ครับ

มีหมายจับนะฮะในคดีร่วมกันค้ามนุษย์ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้รับการประกันตัวในชั้นศาลออกมานะครับในช่วงระหว่างฝากขังดำเนินคดี เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ อยู่ดีๆมีหมายจับมาหาว่าเขาเนี่ยขับรถ ไปรับ กลุ่มคนที่จะเป็นคนไทยหรือว่าต่างด้าวก็แล้วแต่ ที่จังหวัดตราด แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีเอาไปส่งให้กับ
วก ที่ขับรถเก๋งมารับแล้วก็พาคนเหล่านี้ ไปที่ชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วก็ข้ามแดนไป ถูกส่งไปบังคับใช้แรงงานที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่กัมพูชา แล้วเขาก็หนีกันได้รับการช่วยเหลือกันกลับมาสู่ประเทศไทยได้นำมาสู่การ ฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีไล่เอาผิดกับคนที่มาร่วมกันค้ามนุษย์
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ย ไปชี้รูป นะไปตรวจสอบแล้วพบมีการติดต่ออะไรต่างๆนานาแล้วก็ชี้มาว่าคือคนนี้ บุคคลคนนี้ชื่อนายพยุงมงคลอายุห้าสิบปี ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็มาจับกลุ่มตัวเมื่อ
แต่มันจะเป็นยังไงต่อเขาจะต่อสู้เขาจะเรียกร้องอะไรยังไงได้บ้าง
ทำหรือไม่ทำอย่างไรในแง่มุมต่างแง่มุมกฎหมายด้วยนะครับ
วันนี้คุยกันที่เปิดปากกับภาคภูมิผมเรียนเชิญมานะครับก็คือคุณพยุงนะฮะ
ที่ถูกแจ้งข้อหาถูกออกหมายจับนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีภรรยาที่ถ่ายคลิปในวันเกิดเหตุด้วยมีเพื่อนร่วมวินที่จะมายืนยันว่าเพื่อนของเขาเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุที่อ้างอิงกันไว้ตามข้อหาตามหมายจับที่ออกมา
และ ทางด้านของคดีความทนายเกิดผลแก้วเกิดวันนี้จะมาพูดคุยมาให้ข้อมูลทางคดีกันนะครับ
สวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทนายเกิดผลด้วยนะฮะ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคงต้องสอบถามกันแล้วโอ้โหคดีนี้ผมก็มันมีแง่มุมเยอะเหลือเกินนะฮะ
พี่พยุงอยู่ตรงนี้นะฮะพี่พยุงส่วนนั่นคือคุณจันเพลนะครับที่เป็นภรรยา
พี่ปัญญา เป็นเพื่อนพี่พยุง ครับ ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนผมขอขอถามจุดเริ่มต้นก่อน นะฮะ วันนั้นน่ะตามคลิปนั่นคือใครถ่ายนะ
พี่ค่ะเป็นคนแฟนครับ พี่จันเพลเป็นคนถ่าย ครับ
ที่ไหนอะที่วินเลยไหม อ่าเยื้องเยื้องวินค่ะตรงอ่า
ก่อนถึงวินประมาณสักห้าสิบเมตร
แถวบางขุนเทียนกรุงเทพ เกิดอะไรขึ้นวันนั้นในคลิป ใช่ครับ
ก็กำลังตั้งร้านขายของอยู่นะคะก็อยู่อยู่ก็มีรถตู้ของตำรวจลงมา
แล้วก็เอาหมายจับ แล้วก็ถามพี่พยุงมาพอดีนี่ใช่พี่พยุงไหมครับ
คนนี้คือเขาไม่รู้เรื่องเขาบอกใช่ครับมีอะไรเหรอครับอืมอ่า
เสร็จแล้วเขาบอกมีหมายจับนะคะเอ่อจากอะไรนะ
แล้วทีนี้ออกมาจับคดีอะไรเราก็คืองงในตามคลิปเลยค่ะ
คืองงงงมากว่ามันคืออะไรเขาก็อ่านอ่านอ่าน
ให้เราฟังว่าแบบนี้นะเป็นผู้ร่วมค้ามนุษย์เฮ้ยเราเราไม่เคยไปตรงนั้นน่ะก็พี่ก็เลยจับโทรศัพท์ถ่ายคลิปอะค่ะ
อืม พี่พยุงตอนนั้น พอได้ยินบอกเป็นผู้ร่วมค้ามนุษย์เป็นยังไง ตามคลิปเลย ผมก็คิดว่าผิดคนนะเฉยๆผมปกติผมก็เฉยๆผมก็ใช่เหรอ
ผมเพิ่งไปสอบประวัติอาชญากรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเมื่อเดือนตุลานี้เองเพราะผมขับวินวินจักรยานยนต์มันต้องมีใบขับขี่สาธารณะ

มันต้องสอบประวัติอาชญากรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ผมเขาพอเขาเอาใบนั้นมาให้ผมดูปุ๊บแล้วมันเป็นรูปผมแล้วเป็นชื่อผมเป๊ะเลย

โชว์บัตรโชว์อะไรให้ดูปกติครับก็ใช่

ที่สำนักงานเขาที่เมืองทองตมครับ

เขาก็นำตัวไปที่ตมที่แถวเมืองทองก่อน ใช่ครับ แล้วก็เขาก็ทำประวัติทำอะไร
ก็เอาเป็นว่านั่นแหละเขาก็มีขั้นตอนการส่งผู้ต้องหา
ไปยังท้องที่เกิดเหตุครับที่เป็นต้นทางครับผม

ไปถึงท่านก็ยังไม่ได้สอบปากคำเพราะสารวัตรท่านออกออกเวรไปแล้วครับ
ก็คือว่าไปถึงปุ๊บเขาก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินตามปกติ

ก็ยังนั่งร้องไห้คืองงเป็นไก่ตาแตก
คือไม่รู้ว่า พูดแล้ว ก็จะร้องไห้อย่างเดียวร้องไห้อย่าง เดียว

เพราะว่าเราไม่เคยเจอสภาพแบบนี้
เราไม่เคยเจอแล้วอยู่แฟนเรามาโดนจับ
มันก็เคว้งใช่ไหมคะเราอยู่กันสองคนผัวเมีย
พอเขาไม่อยู่อย่างนั้นฉันจะไปเดินเรื่องยังไง
ฉันจะทำอะไรก่อนดีก็คือทุกอย่างเราเรา เรายังไงอะ

เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็เลย ตัดสินใจว่า
ฉันจะลงคลิปดีไหมฉันจะร้องสื่อที่ไหน
ฉันจะหาอะไรในเมื่อฉันตะสี่ตะสาเมื่อฉันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยตัดสินใจลงคลิปลงอะไรไปอย่างนั้น
เพื่อวอนให้สื่อช่วยอะค่ะอืมมันก็เป็นประมาณนี้อะค่ะ
คือตอนนั้นในมุมหนึ่งก็คือพี่จันเพลเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ
ที่บ้านตอนนั้นแบบปุ๊บเลยว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิต
ใช่คือนอนร้องทั้งทั้งคืนเลยนอนร้องแบบจนแบบว่า
สติไม่มีสติไม่มีถามเพื่อนในเฟซบุ๊ค
ถามคนที่พอรู้จักกฎหมายถามทุกอย่าง
ถามว่าเราต้องทำยังไงเราต้องเดินเรื่องยังไง
เราไม่มีเงินนะถ้าเป็นคดีใหญ่แบบนี้

ก็ลองไปร้องสื่อสื่อที่ไหนก็ได้
อีกมุมหนึ่งพี่มงคลนอนอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ของสพนบอนที่จังหวัดตราดครับ
แล้วได้ติดต่อกันไหมได้ได้โทร

ท่านก็บอกว่า บอลออกออกมาข้างนอก

แต่ก็จะมีตำรวจคอยคอยดูอยู่
ทีนี้ในแง่ของคดี

หนองบอนไหมที่จังหวัดตราดพอไปถึงว่า
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง

ณช่วงคืนนั้นยังครับเพราะเพราะ

มารู้วันไหนอะมารู้อีกวันหนึ่งประมาณสักสามสี่โมงสายสาย
ได้สอบยังไม่ได้ไม่ได้ถามสำนวนไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็คุย
ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าผมได้มาที่นี่จริงไหม คือวัน
รุ่งขึ้นพุธที่ยี่สิบเอ็ดธันวา ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอ ครับผม
พักครู่เดียวนะฮะท่านผู้ชมครับคือช่วงหน้ากลับมาเนี่ยจะได้ว่า
กันยาวๆหน่อยให้ทนายเกิดผลช่วยดูให้ด้วย เพราะว่า ตำรวจเนี่ย
ได้ถามพี่พยุงเขาเกี่ยวกับพฤติการแห่งคดีที่เกิดขึ้น
ซึ่ง พี่พยุงบอกว่า ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผมก็ขับรถแบบนั้น
ไม่เป็นผมไม่เคยทำแบบนั้นแบบนี้แต่สุดท้ายเนี่ยหมายจับ
มาได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะฮะท่านผู้ชมครับพี่
พยุงเองพี่พยุงก็ยืนยันใช่ไหมว่า ไม่เกี่ยวอะไรเลย ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมยืนยันเลยครับ เมื่อกี้คุยกับผมบอก
ให้สาบานยังได้เลย โอ้โหขอให้มีวัดศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย
สักวัดหนึ่งอะ ขอสามวันเท่านั้นแหละผมอะจริงๆ ถ้าตรวจ
สอบกล้องวงจรปิดแล้วเห็นหน้าผมเปิดประตูรถตู้หรือ
กำลังขับรถตู้เนี่ยผมเซ็นให้ประหารผมเลย เดี๋ยวสักครู่กลับ
มาพฤติการแห่งคดีที่เขาแจ้งข้อหาไว้เนี่ยเป็นยังไงอีก

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะพี่พยุงมงคล
วินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่บางขุนเทียนกรุงเทพแต่ถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์
คดีเนี่ยอยู่ที่สพนบอนที่จังหวัดตราด พี่พยุงอ่าพี่มงพี่พยุงนะครับกับพี่จันเพญที่เป็นภรรยา
บอกก็ยังงงงอยู่นะฮะพี่ปัญญาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ช่วยยืนยันว่าเพื่อนเขาเนี่ย
เดี๋ยวลองให้พี่ทนายเกิดผลเนี่ยช่วยดูด้วยนะครับ คือตำรวจเนี่ยบอกว่า
เมื่อหนึ่งพฤศจิกายนปีสองห้าหกสี่ประมาณสิบนาฬิกา
ผู้ต้องหาก็คือนายพยุงมงคล
ขับรถตู้สีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนไปรับ
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเก้าคน
ชุดหนึ่งไปรับที่หลังที่ทำการเทศบาลตะบลหนองบอน

อีกชุดหนึ่งไปรับต่อที่หน้าที่ทำการปรายศนีย์ทับไซ
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
จังหวัดสะแก้วส่งต่อให้กับบุคคลที่ชื่อ
พัชราเป็นผู้หญิงกับพวก
แล้วกลุ่มนี้ก็ พาเขาขึ้นรถยนต์ไปส่งที่ชายแดน
พาเดินข้ามผ่านช่องทางธรรมชาติ ไปทางฝั่งกัมพูชา
แล้วเขาก็ถูกบังคับใช้แรงงาน โดยในทุนที่อยู่ที่นั่น
ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือกลับมา
ในใบพฤติการแห่งคดีบอกว่า
พอกลุ่มผู้เสียหายได้รับการช่วยเหลือกลับมาแล้วมีการสอบปาก
มีการสืบสวนเนี่ยเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิด
เขาสืบสวน จากโทรศัพท์มือถือ ของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหนึ่งในเก้านั้นนั่นแหละนะฮะ
ซึ่งมีการติดต่อกับคนที่ขับรถมารับ
และได้ปรากฏชื่อของ ผู้ต้องหาก็คือคุณพยุงมงคล
พนักงานสอบสวน ก็ไปหาภาพถ่ายมาให้ผู้เสียหายดู
แล้วเขาก็ชี้ภาพ ว่าคือพี่พยุง

ออกหมายจับเมื่อหกธันวาคม
แล้วก็มาเจอตัวแล้วก็ได้ตัวเมื่อยี่สิบธันวาคม

เพราะว่ามีไปถึงท่านก็ถามว่าเคยมาที่จังหวัดตราดไหม

ไม่เคยครับผมยังไม่รู้เส้นทางเลยว่าจังหวัดตากไปทางไหน

เคยแต่เคยคุยกับแฟนว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะไปเที่ยวอะไรนะ

แต่คือคุยกันว่าจะไปเที่ยว แต่ไม่เคยไป โป่งน้ำร้อนน่ะ ครับแต่ยังไม่เคยไป ครับ
ไม่เคยครับ ครับสาบานได้เลยไม่เคยจริงจริงครับ ก็ไม่เคย อ่า
ขับรถตู้ ไม่เคยขับครับเพราะว่าผมจะเพิ่งขับรถเป็นช่วงที่ผมออกรถ กระบะ
ที่แฟนแฟนออกรถกระบะครับ เมื่อไหร่ฮะออกรถกระบะ สามปีที่แล้ว เมื่อสามปีที่แล้วค่ะ ครับ
ขับรถตู้กับขับกระบะอันนั้นมันก็ มันไม่น่าจะหักล้างอะไรกันได้เท่าไหร่ ไม่เคยไปจังหวัดตราด ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วแต่เหตุการณ์ขับรถตู้ไปส่งคนเพิ่งจะผ่านไปแค่ปีเดียวเองด้วย
พฤศจิกายนหกสี่ เพราะฉะนั้นคำถามคำถามที่เขาจะต่อสู้ได้ว่าเขาไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้ไปก่อเหตุจริงๆตรงนั้นเนี่ยมันจะคืออะไรพี่เกิดผล ใช่
มันเป็นเรื่องของฐานที่อยู่ ในเมื่อเขากล่าวหาว่าวันที่หนึ่งเราอยู่ที่โป่งน้ำร้อนอยู่ที่จันทบุรี
แล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกาปีหกสี่เราอยู่ที่ไหน
ผมขับวินมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บช่วงสายสาย
ผมจะไปอัมภาวาครับไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
พระเจ้าน้ำภาวาเสร็จปุ๊บ ผมขากลับ
ผมก็จะพาเมียแวะซื้อกะปิปลาทูข้างทาง
ชื่อร้านเรนูอะไรสักอย่างเนี่ยครับครับ

มีระบุวันที่เรียบร้อยค่ะ อืม นี่นี่คือไปค้นมาหลังจากที่ได้รับการประกันตัวจากศาลมาเมื่อวานนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไปค้นมา บอกวันนั้นเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ที่ว่าเขาว่าขับรถตู้ไปรับ
ช่วงเวลาที่เราไปค่ะ อย่างนี้เขาใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้ไหมครับพี่เกิดผล ใช้ได้ครับ
แล้วมันก็เคยมีคดีที่ศาลตัดสินยกฟ้องมาทำนองเดียวกันนะ อันนั้นต้องชื่นชมนะ
เขาเป็นพนักงานคน ส่งเอกสารของบริษัทแห่งหนึ่ง เขาก็ไปถูกจับในกรุงเทพนี่แหละ ครับ
โดยสมอ้างว่าจะไปซื้อบ้านแล้วก็พอเผลอก็ไปลักเงิน
ในจังหวะนั้นมีคนเดียวด้วยนะในช่วงเวลาที่เงินหายมีขับรถผ่านมา
ปรากฏว่าตำรวจก็ออกหมายจับเลยพอออกหมายจับแล้วก็มีสู้กัน
เจ้าตัวเขาเองเขาก็ไป ขอกล้องจาก จากธนาคารหลายแห่ง
ทุกครั้งที่เขาไปเนี่ยเขาไปได้มีกล้องหมดเขาเขาดีตรงนี้นะ
ตรงที่ว่าของคุณอยู่จันทบุรีกับอยู่ตราดอีกที่คุณไปคืออำภาวา
มันคนละที่มันไม่สามารถที่อยู่ใกล้กันได้เลย ของเขาคือตราดกับจันทบุรี
แต่ว่าตัวเนี่ย ตัวเนี่ยอยู่อำภาวา อยู่คนละภาคเลย ใช่ครับแต่เคสที่ผมช่วยอะ
อยู่ในโซนเดียวกัน แล้วแล้วจึงแก้ตัวยากด้วยเพราะว่าเวลาที่เฉียดฉิวมากเลยนะครับ มันยากใช่ไหม
แต่เรามีโอกาสได้ไปเห็นกล้องตัวจริงกับกล้องของห้างของธนาคารเนี่ย เวลามันห่างกัน
ว่าเวลามันคาดเคลื่อนกันเท่านั้นเองสุดท้ายแล้วศาลเชื่อจาก หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะ
ถ้าคุณได้หลักฐานตัวนี้มาผมเชื่อว่าตำรวจก็เชื่อสารก็เชื่อ
มีภาพวงจรปิดน่าจะยากแต่อาศัยต้องพยานหลักฐานอื่นประกอบกัน
พี่ปัญญาตอนนั้น เราเป็นเพื่อนหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ตอนนั้นก็ก็อยู่ที่วินกันอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นเพื่อนตั้งสิบกว่าปีแล้วเขาก็ขี่วินตลอดครับ
เขาก็ตื่นเช้าห้าโมงหกโมงวิ่งวินตลอดครับ

ครับมีแต่กระบะกระบะก็เมียก็ออกให้กับเมียก็ซื้อให้

ขยันครับขยันเช้ามาตั้งแต่ห้าโมงหกโมงเขาก็ออกมาครับ
อย่างนี้งงไหมครับพี่ว่าอยู่ดีมันหมายจับมันเป็นเราได้ยังไง
ดูในคลิปที่ผมผมถือแบบยังงงอยู่เลยในคลิปผมว่าเวลาเขามาจับออกมาจับ
ผมยังฮะอะไรผมยังงงอยู่จริงผมแบบไม่รู้เรื่องจริงครับ
แล้วได้เจอใครบ้างไหมฮะที่ได้ได้ถามตำรวจไหมครับว่าคนที่เขาระบุว่าเป็นคนที่ติดต่อกับเราที่ขับรถมารับ
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ชื่อเป็นผู้หญิงชื่อปานตะวันอย่างเงี้ย ครับ
เราได้เจอไหมหรือว่าพวกร่วมขบวนการ ใครเป็นคนชี้ตัวเรา ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอใครเลยครับ แล้วก็ไม่รู้จักใครด้วยครับ ครับ ไปคนเดียวโดดเลย
ผมไปสพอเขารับตัวผมไปที่นู่นคุณโดดโดดคนเดียวเลยครับ
แฟนผมก็ห่างจากบางขุนเทียนกับตาดก็ห่างเยอะแฟนผมก็ทำอะไรไม่ได้
ถ้าแฟนอยู่ใกล้แฟนก็ยังได้เอาข้าวเอาน้ำเอาผ้าห่มไปให้
นี่ผมไปคนเดียวโดดครับอยู่ในห้องขังแบบ
จริงครับผมไม่เคย ชีวิตผม ผมถึงผมจะเป็นคนคนแบบยากเข็นลำบาก
แต่ผมก็ไม่เคยทำความผิดตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุห้าสิบกว่า
สอบประวัติผมได้เลยผมไม่เคย ไม่เคยทำคดีอะไรเลยนิดแม้แต่นิดเดียว

เหตุการณ์นี้นี่ เลวร้ายที่สุดแย่ที่สุดในชีวิตเลยไหมเนี่ยที่เท่าที่เจอ

มันเสียโอกาสแล้วมันเสียเวลาหาเงินเรามันเรายิ่งไม่มีเงินด้วยมัน

งวดรถเพราะงวดรถผมค้างเขาอยู่สองสองงวดแล้วตอนเนี้ย

หอมกระเทียมน้ำหอมกระเทียมผมที่ว่าเอามาขายนะ
แล้วตอนนี้ มันเริ่มมัน เริ่ม มันเริ่มจะ มันเริ่มจะเสียหายข้าวของที่เราซื้อมามันเริ่มจะเสียหายก็ไม่ได้ขายสาม สี่วันก็เน่าไปหมดแล้ ว
ไม่มีเวลาที่จะต้องมาขายของเราต้องมาเดินเรื่องนี้ไงคะ
พี่พยุงอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักสองคืนเนี่ยครับ
จันเพลช่วงนั้นต้องไปหาเงินมาประกันตัวสามี
ต้องไปหยิบยืมเพื่อนที่เขาใจดีผู้ใหญ่ใจดีที่เขาให้ยืม
เพื่อจะประกันตัวสามี

วันนั้นได้เงินไปสองสี่หมื่นแปดค่ะ

ไปถึงประกันก็คือเขาเราก็ไม่รู้จะถามใคร
ก็มีทนายตรงนั้นเขาก็ยังคุยกับเราไม่รู้เรื่อง
ไงยังไงเขาก็แนะนำว่าลองไปถามฝ่ายประกันดู

ก็เลยไปถามเขาว่า วันนั้นวงเงินประกันตัว

ค่ะก็บวกกับค่ารถอะไรเนอะครับ
ไม่พอเราก็เลยไปถามผู้ประกันตรงนั้นว่าถ้ามีตรงไหนที่จะช่วยได้บ้างไหมคะ
แต่ก็ต้องรอด้วยนะว่าอายการเขาจะอนุมัติไหมต้องรอ ต้องรอว่าเออเขาจะให้ประกันไหม ครับ
บอกว่าเขาต้องการใส่ค่ะเพื่อจะออกมาสู้คดี ก็เลยบอกว่าอะตัดสินใจก็คือเอาพี่ลงประกัน
พอสักพักนึงนั่งรอนั่งรอเขาก็เออคุณพี่จันเพญประกันได้นะโอ้เราโล่งใจเลยค่ะ

พี่เกิดผลครับถ้าอย่างนี้ถ้าดูจากพฤติการแห่งคดีแล้วเนี่ย ตรงจุดไหนที่ที่มันทำให้เขาตกเป็นเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
มันมีสองจุด จุดแรกคือมีผู้เสียหาย ชี้รูปหรือยืนยันว่าเป็นเป็นคุณนี่แหละ
แต่มันจะมาจากนั้นได้ยังไงถ้าตำรวจไม่เอารูปมาให้แต่การที่ตำรวจเอารูปมาให้เขาชี้ได้คือคัดจากทะเบียนราษฎร์
แสดงว่าเขารู้ชื่อ มันแต่ชื่อมันอาจจะซ้ำกันได้
ที่มันไม่น่าจะซ้ำกันเขาน่าจะสืบค้นมาจากหลักฐานอื่นเช่นหมายเลขโทรศัพท์มือถือ
คือชื่อนามสกุลก็ก็ซ้ำกันได้ เยอะ แยะไปหมด หมายเลขโทรศัพท์มือถือ มันเกิดขึ้นได้ ครับซ้ำกัน ได้ครับ
มันจะไม่ซ้ำกันเพราะว่ามันเพราะเพราะหมายเลขโทรศัพท์มันมีสิบสิบสิบสามตัวเอ้ยสิบตัว ใช่ไหมสิบตัวมันไม่ซ้ำกันสักตัวอยู่แล้ว สิบตัว
แสดงว่าเบอร์นี้ที่เขาสอบถามจากผู้หญิงคนนี้ ว่าติดต่อกับคนขับรถตู้เบอร์อะไร
เขาก็จะแจ้งมาเบอร์นี้เป็นเบอร์ใคร
เพราะว่าผู้หญิงหนึ่งในผู้เสียหายที่เขาบอกเขาสืบจากการติดต่อกับคนขับรถตู้ทางโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนขับรถตู้ชื่ออะไร แต่ตำรวจถามอ่าแล้วคนขับรถตู้เบอร์อะไร ถูกต้องครับ
เบอร์อะไรได้เบอร์มาเขาก็ไปค้นหาชื่อจากผู้ให้บริการทางโทรศัพท์
ได้ชื่อมาเขาก็ มาปริ้นรูปจากระบบทะเบียนราษฎร์ได้รูปมาเขาก็ให้ผู้เสียหายชี้
มันก็จะตรงของคุณเลย เพราะว่าลำพังแต่รู้ชื่อ มันอาจจะซ้ำกันได้แต่เบอร์มันจะไม่ซ้ำ
พยุงวันนั้นตำรวจได้ถามเรื่องเบอร์โทรเรื่องอะไรยังไงไหมครับ
ก็ถามอยู่ครับว่าผมเคยใช้ไหมของ True Move ศูนย์หกสี่ หรือว่าผมเคย ทูทูมันนี่ซื้อของในแอปอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมก็ก็น่าจะเคยเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว ครับ ศูนย์หกสี่เนี่ยเหรอ
แล้วเขาเขาบอกเบอร์ทั้งหมดเลยไหมครับ แต่เราเคยใช้ศูนย์หกสี่ ไม่บอกแค่ศูนย์หกสี่ครับ
ผมก็ไม่มั่นใจครับ พี่เกิดผลตำรวจเขาไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดเลยว่าคุณใช้เบอร์นี้ไหม
จริงเรื่องนี้ มันควรจะบอกได้นะแต่ว่าเขาอาจจะแค่ ขอสอบถามเบื้องต้น
แต่ว่า ตัวเราเองเนี่ยเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ถ้าเรามั่นใจเราก็ไปตรวจสอบที่ผู้ให้บริการได้ว่า
เบอร์นี้ผมเคยเปิดจึงใช้บริการอยู่ไหม
แต่ว่าพี่บอกพี่พยุงบอกเคยใช้เมื่อกี่ปีนะครับ สี่ห้าปีที่แล้วแล้ว สี่ห้าปีที่ แล้ว
แล้วเลิกใช้ไปอย่างเงี้ยครับ นานไหมใช้สี่ห้าปีที่แล้วเคยใช้แล้วแล้วหลังจากนั้นใช้อีกนานไหมครับ ครับ
คือใช้ไอ้เบอร์เนี้ยไอ้ศูนย์หกสี่อะไรเนี่ยที่พนักงานสอบสวนเขาถามเนี่ย ใช้อยู่แป๊บนึง แล้วเลิกเลย ครับ ครับ ครับ

คือตอนตอนที่ไปไปใช้ซิมนี้เนี่ยเราก็ใช้บัตรประชาชนไปขอซิมอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ
ใช่ใช่ลงทะเบียนใช่ครับ
แต่พอตอนเลิกไม่ได้ไปที่ค่ายของเขาไปที่โอเปอเรเตอร์เขาเลิกก็เลิกเลย เลิกก็เลิกเลย
ทิ้งบ้างแล้วก็ ทิ้งแล้วก็บางทีก็มีเขามาแลก
เลข เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเบอร์เดียวทำไมต้องใช้หลายวิธี
ก็ไม่ไม่ความในความคิดตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราเอาไปทิ้งตรงไหนค่ะหรือว่าเอาคาในโทรศัพท์ทิ้งหรือว่ายังไงเรายังไม่เข้าใจ ผมยัง คิดไม่ออก

คือเราเราจะไม่ใช้แล้วล่ะเบอร์นี้เราจะไม่ใช้แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะจะไปจบมันยังไง

ปล่อยไปบางทีคือเอาซิมออกใช่ไหมคะเออเพราะโทรศัพท์บางทีมันแตกมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โทรศัพท์เขาแตก ทูมูฟอะ
แล้วก็เราก็เออเอาซิมนี้ออกไปแล้วก็ทิ้งไปแบบโดยที่เราไม่รู้และตัวเครื่องเราก็เอาไปแลกอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างนี้ถ้า ถ้าเกิดคนจะเก็บซิมไปใช้สมมุติถ้าไม่ใช่เก็บซิมไปใช้ หรือหรือไปเอาเบอร์มาสวมเหรอพี่พี่เกิดผลหรือเปล่าเนี่ย
เบอร์สวมมันต้องเปลี่ยนทะเบียนเปลี่ยนคนใช่ไหมครับ
แล้วเขา เว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่าเขาจะได้ซิมนั้นไป เสร็จแล้วเนี่ย เขา

ต้องติดคุก ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆนะผมพูดจริงๆเลยนะ
ถ้าถึงเวลาจริงถ้าผมมีโอกาส ผมจะไม่อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว
ใจเย็นพี่ เพราะเพราะเพราะเพราะเพราะว่า ผมถามใครทุกคนเขาก็บอกว่า
มันสิบห้าปีตอนนี้ผมหกสิบเอ้ยผมห้าสิบแล้ว
แล้วผมออกมาก็หกสิบห้าผมคำนวณเอา ผมจะไปทำอะไรกินนะครับ
แล้วครอบครัวผมก็แตกสะนโมไปทางไหนหมดแล้วแล้วอนาคตที่ผมเคยสร้าง
เคยขับวินเคยมีรถพลิกอัพไปขนของมาขายขนหอมขนกระเทียมจากบ้านนอกมาขาย
ก็ต้องโดนยึดก็ต้องพังไปทั้งหมดลงลาบไปเลย เดี๋ยวใจเย็นเย็นพี่
อย่าเพิ่งคิดถึงไปขนาดนั้นนะ ยังไงต้องมีกำลังใจแล้วก็สู้ก่อน
ถ้ายืนยันว่าเราไม่ได้ทำผิดจริงเราไม่ได้เป็นผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุจริง
พี่ทนายเกิดผลครับโทษมันหนักใช่ไหมฮะคดีนี้ร่วมกันค้ามนุษย์
ประมาณยี่สิบปี แต่สู้ได้ ครับ แต่สู้ได้ แต่ฟังแล้วสู้ได้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาผมจะถามด้วยว่าตามขั้นตอนแล้วที่ตำรวจเขาทำงานตรงนี้เนี่ย
เขาถือว่าเขาตามขั้นตอนใช่ไหม หรือว่าอะไรยังไง ครับ
กระทรวงยุติธรรมเดี๋ยวท่านธนกฤษจิตอารีรัฐจะมาคุยด้วย
เกี่ยวกับเรื่องการเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วผิดไม่ได้ผิดจริงเนี่ย
จะเยียวยาช่วยเหลือกันยังไงได้บ้างอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ กลับมาคุยกันต่อนะฮะ
เพราะว่ามีหลายท่านที่สอบถามเข้ามาตรงนี้ด้วยผมว่าให้ พี่ทนายเกิดผลช่วยบอกดีกว่านะครับ
ครับขั้นตอนการแจ้งข้อหาการขออนุมัติศาลออกหมายจับพี่พยุงเขาเนี่ย
ตามตามเหตุการณ์ที่เราคุยกันเนี่ยครับพี่เกิดผล ครับ
อันนี้ถือว่าตำรวจทำตามขั้นตอนใช่ไหมครับ คือถ้าขั้นตอนการขออนุมัติออกหมายจับเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องปกติเลยที่เมื่อมีผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์
และมีการสอบสวนในเบื้องต้นได้ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นใครบ้าง
แล้วก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการกระทำความผิด
น่าจะหรือเชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทำความยังไม่ได้บอกว่าผิดหรือไม่ผิดนะ
ครับ แค่มีมูลหรือน่าจะ ศาลก็จะตรวจพยานหลักฐานในเบื้องต้นว่าว่าน่าจะเชื่อได้ว่า
บุคคลนี้มีส่วนเกี่ยวข้องการกระทำความผิดศาลก็อนุมัติหมายจับได้ ครับ เพราะเพราะว่า
พฤติการแห่งคดีเนี่ยอันนี้คือคำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้เสียหายที่เขา
เขาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนใช่ไหมครับคือพนักงานสอบสวนไม่จำเป็นต้องว่า
อ่าเบอร์นี้คุณคนนี้ยังใช้อยู่ไหม รูปที่เอามาชี้ ใช่แต่ว่าเขาอยู่
เขาเคยมาตราดไหมเขาเคยมาจันทร์ไหมขับรถตู้ไปหรือเปล่าอันนี้
พนักงานสอบสวนยังไม่จำเป็นต้องต้องจะเรียกมาก่อนเพื่อจะสอบให้สิ้นสงสัย
หรือไปหาหลักฐานอะไรยังไง เออโดยปกติโดยปกติถ้าเป็นคดีอื่น
ถ้าอัตราโทษมันไม่สูง ถ้าอัตราโทษมันไม่สูง
คือถ้าไม่เกินสามปีพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกก่อน
ครับเพื่อมาเป็นพยานหรือมารับทราบข้อเก่าหาก่อนอืมค่อยดำเนิน
การจับกลุ่ม แต่เนื่องจากความผิดฐานค้ามนุษย์
อัตราโทษมันสูงมาก เกินสามปี จึงไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียก
นี่เป็นขบวนการใช่ครับนี่เป็นขบวนการปกติ
ทีนี้พอจับพอออกหมายจับ เมื่อจับกลุ่มมาเมื่อจับมาแล้ว
ก็ต้องมีการสอบสวนเป็นปกติ แล้วถึงจะให้เราให้การ
สอบสวนเราให้การเราจะให้การยังไงแล้วเรามีพยานหลักฐานอะไรบ้าง
ครับที่จะอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ความจริงแล้วกฎหมายก็กำหนดไว้ว่า
พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานฐานทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความผิดหรือบริสุทธิ์
อ่า แต่ส่วนใหญ่พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดมากกว่าบริสุทธิ์
เพราะว่าบ้านเราอะมันเป็นระบบกล่าวหา พยานฐานไม่พอไม่เป็นไร
แต่กล่าวหาไว้ก่อนแล้วไปหาพยานฐานสืบกันในภายหลังก็ได้
อย่างนี้สมมุติถ้าเกิดเขาเขาไม่ได้ประกันตัวสารท่านไม่ให้ประกันขึ้นมา
ถูกขังอยู่ข้างในจนกว่าจะสารตัดสินคดีครับ อุ้ยตายแล้ว
ถ้าบริสุทธิ์ก็ยกฟ้อง บ้านเราบ้านเราผมไม่ได้พูดเองนะ
ท่านพนักงานอายการท่านท่านพนักงานอายการน้ำแท้บุญมีสล่างอะ
ท่านพูดเลยว่า บ้านเรา ติดคุกฟรี แปดสิบสี่ วัน
เพราะระบบกล่าวหาคือจับมาขังก่อนครับแต่หลักฐานไม่พอ
ก็ค่อยหาหลักฐานเข้ามาก็ได้ไม่มีหลักฐานก็ปล่อยตัวไป
แปดสิบสี่วันคือช่วง ฝากขัง ช่วงฝากขังใช่ครับ
อย่างพี่พยุงเนี่ยถือว่าสารท่านให้ประกันตัวออกมาในช่วง
ก็ให้ประกันตัวในระหว่างคำร้องขอฝากขัง
แต่ไม่ถือว่าฝากขังไงเพราะประกันตัวมาอ่า
ถ้าฝากขังหมายความว่าอยู่ในเรือนจำ อยู่ในนั้นเลยไม่ต้องออก
เรือนจำไม่ได้ออกมาแปดสิบสี่วันถึงจะยื่นฟ้อง
ในระหว่างแปดสิบสี่วันถูกขังไปก่อนพยานหลักฐานยังไม่มี
ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นระบบกล่าวหาไง
เมื่อมีคนมากล่าวหาว่าคุณผิด และหลักฐานมา
อายการก็จะยื่นฟ้องภายในแปดสิบสี่วัน แต่ถ้าอายการบอกว่า
พยานหลักฐานไม่พอฟ้องก็จะปล่อยตัวไปแปลว่าคุณติดคุกฟรี
แปดสิบสี่วันในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากพี่พยุง
แล้วก็พี่จันเพ็ญภรรยาณขณะนี้หลักฐานที่เรามีคือ
หนึ่งภาพถ่ายที่วันที่เขาอ้างอิงครับ
หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ เราไปซื้อของอยู่อัมพวา ครับผม ครับ
เรามีเพื่อนยืนยันว่า เขาขับวินตั้งแต่เช้าแล้วเขาไปซื้อของ
วันนั้นวันนั้นพี่พี่ปัญญาก็อยู่ด้วยเลย ผมก็ขับวินอยู่นั้นตลอดครับ
ขับวินตั้งแต่เช้าเลยที่บางขุนเทียน ครับ
ทิ้งไปเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว ซึ่งตรงนี้ต้องไปหาเพิ่ม ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปคัดเอกคัดก่อนครับ ไปขอค้นที่ ทูก่อน ครับ
เพราะว่าเรื่องทิ้งซิมเนี่ยมีแต่เราพูดเพียงฝ่ายเดียว
ต้องไปหาหลักฐานเพิ่มใช่ไหมครับ ต้องไปหาหลักฐานมาว่า
ซิมนี้ยังเป็นชื่อเราอยู่ไหม หรือว่าถูกระงับไปแล้ว ค่ะ
มีคนไปไปใช้เป็นชื่ออื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องทิ้งซิม
มีแต่เราพูดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีปัญหาว่าน่าสงสัยเหมือนกันว่า
ถ้าทิ้งซิมทิ้งแบบไหนที่คนจะหยิบไปปกติซิมมันเล็กเดียวเท่าเล็บมือเนี่ย
ครับครับ ใช่ไหมครับโยนลงถังขยะไปมันจะไปรู้ได้ไงว่าซิมอันไหนเป็นอันไหน
ครับ แล้วใครจะไปเสียเวลาขุดค้นขึ้นมา ขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับยังไงครับ ในกรณีที่ว่าเหมือนที่ว่าเขาสวมเหมือนเราเราเราเรา
เหมือนที่เราเคยเจอเนาะว่าโทรผิดหาคนนี้คนนี้ทั้งที่เราใช้ซิมนี้อยู่แล้ว
คือเขาเปลี่ยนซิมแต่ คนที่เคยใช้ซิมเก่า มันยังไงวะ
ก็คือเราเอาเบอร์นี้มาใช้ แต่เราลงทะเบียนเป็นชื่อเราแล้วครับ
แต่ยังมีคนโทรผิดว่าเป็นนางคนนี้นะ
เคยใช้เบอร์นี้อะไรประมาณเนี้ย ก็ก็เป็นไปได้แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรานี่
ค่ะอันนี้คือ ก็คือเขาแค่จำเบอร์ผิดจำเนื้อ
ก็คือโทรมาสมมุติว่าเบอร์นี้เคยเป็นเบอร์ของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วคุณยกเลิกผมเอาไปใช้เพื่อนคุณยังจำ
ยัง ยังเข้าใจว่าเป็นเบอร์คุณอยู่โทรเธอเข้ามาเบอร์นี้ผมรับโทรศัพท์เบอร์เก่า
บอกไม่รู้จักคุณ มันก็ไม่แปลก แต่ชื่อใครล่ะ ในเวลานั้นน่ะ ค่ะ
แต่เท่าที่ฟังจากจากทางพี่พยุงเขาเนี่ย
นายเกิดผลเชื่อว่ามีโอกาสในการที่จะสู้คดีได้ใช่ไหมครับ
ถ้าจากข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ

แต่เรื่องสถานที่เกิดเหตุกับสถานที่เราไปปรากฏตัว
เขาเรียกว่าสู้กันโดยอ้างฐานที่อยู่
เป็นปัจจัยสำคัญเลยว่าจะแพ้จะชนะครับ

ภาพถ่ายที่เราไปถ่ายที่อำภาวาภาพถ่ายไม่ใช่การตัดต่อ

ไม่ใช่การตัดต่อต้องเป็นภาพจริงมีพยานบุคคลยืนยันว่าไปกับเรามีจริง เรามันต้อง ครับ
มันต้องผ่านขบวนการในการสืบพยานในศาลให้ละเอียดนะครับ

แล้วเขาฟ้องสามารถเรียกร้องเอาผิดจากใครได้บ้างที่
เขาต้องเนี่ยต้องตกเป็นผู้ต้องหาต้องไปนอนในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
เดี๋ยวต้องเดินทางไปศาลอีกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบอย่างเงี้ที่จังหวัดตราดเนี่ย
ประการแรกถ้าเราตกเป็นผู้ต้องหาเสร็จแล้ว
เราสารยกฟ้องเราเป็นผู้บริสุทธิ์
สำนักงานยุติธรรม ของกระทรวงยุติธรรมเขาจะมีเงินชดเชยให้

แต่ถ้าเขาทำตามหน้าที่ก็ไม่เป็นไร

ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงของคุ้มครองพยาน

ถ้าคุณเป็นคนร้ายคุณก็ต้องไปสั่งเก็บปิดปากฆ่าเขา
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้รู้จักว่าเป็นใคร
แต่เมื่อขึ้นศาลเขาจะปรากฏตัวเอง

วันที่สามมกราครับ

ครับผม ขั้นตอนทางคดีนี่น่าจะอีกยาว

น่าจะต้องไปสารบ่อยที่จังหวัดตราด

มันก็ต้องดูดูว่าผมจะต้องใช้ชีวิตยังไง

เมื่อเรามีภาระตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ

ขายยากวินก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นทุกวันนี้

เราต้องไปสาร เดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้

ค่าอยู่ค่ากินผมอีกอะครับ

ก็ได้แต่ปรับทุกข์ให้กำลังใจกันไม่รู้
ไปทางไหนมันก็ต้องสู้ด้วยกันนะคะ

ขอให้พ้นวิบากรรมเร็วก็แล้วกันนะครับ

จนมามีรถยนต์เราก็ไปด้วยกันตลอด
แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่เคยมีรถยนต์ไม่เคยขับรถไม่เคยแบบ ที่จะไป

ยังไงเดี๋ยว ดูคดีกันต่อไปกันแล้วกัน

ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาคุยกันนะครับขอบคุณครับขอให้โชค

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง